ติดตามฟอร์มอันยอดเยี่ยมของทางเชียงรายนะครับ
ยังสามารถยึดอันดับห้าของตารางได้อย่างต่อเนื่อง
ศูนย์ส่วนอุบลเนี่ยผลงานนี้ถือว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับ
เพราะว่าไม่ชนะใครสิบสองนัดติดต่อกันแล้วครับ
นัดที่สิบหกนัดรองสุดท้ายของครึ่งทางนะครับ
ในช่วงเล็กแรกของไทยลีก
เคตันซินวาเนี่ยจ่ายบอลให้กับชัยวัฒน์บูราณนะครับ
ทำประตูนาทีสามสิบสอง หนึ่งศูนย์ครับเชียงรายบุกมานำครึ่งแรก
แล้วจังหวะมงสกัดมาเก็บตกได้ครับ
แถวสองแล้วก็จ่ายให้ยิงครับ
สุดท้ายเนี่ยจบโดยศิวากรเตรียตระกูลครับ
นาทีหกสิบห้า ลูกทีมของอเล็กซานเดรกามา

สองศูนย์ เคตันให้มาดึงจังหวะ เข้าซ้ายยิงดื้อๆเลยครับ
สุริยาสิงหมุ้ยครับนาทีเจ็ดสิบสอง
ปิดเกมครับเชียงรายบุกชนะอุบลยูเอ็มที สามศูนย์ ครับ
เก็บเพิ่มยี่สิบเจ็ดคะแนนครับรั้งอันดับห้าต่อไปอย่างเหนียวแน่น
ส่วนบัวนั้นยังไม่ชนะใครนะครับ
เป็นนัดที่สิบสองติดต่อกันแล้วมีเก้าแต้มรั้งอันดับรองสุดท้ายครับ
หลังจบเกมอเล็กซันเดยกามากุญซือชาวบราซิลของเชียงราย
ก็พูดถึงกระแสข่าวที่ทีมนะครับได้รับมาเหมือนกัน
เกี่ยวกับข่าวที่ลงวัฒนบุญเกษารัฐกองกลางทีมชาติไทยนั้น
บอกว่าเขายังไม่ทราบเรื่องนี้แบบละเอียด
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงก็ยอมรับว่าจะมีผลกับทางเชียงราย
เนื่องจากเจ้าตั้มธนบูลเป็นนักเตะที่มีความสามารถสูง
แล้วก็สามารถยกระดับทีมได้หากใครได้ไปร่วมงานก็ถือว่าเป็นโชคดีครับ
วันหลงของการจับสลากฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
แข่งวันที่หนึ่งถึงสิบสองสิงหาคมนี้ที่อินโดนีเซีย

บุรีนั้นเจองานไม่หนักในรอบแรก
ประธานสโมสรของชมบุรีแชมป์เก่า
ก็พอใจนะครับที่สายออกมาเนี่ย

แล้วก็ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดเตรียมทีมดี
ไม่ประมาทก็จะมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
แปมก็บอกนะครับว่าวิกไบเปอร์สเป็นทีมแชมป์จากลีกออสเตรเลีย

ถานส่วน อัลไซ

ซึ่งต้องทำการบ้านหาข้อมูลพอสมควร

โอกาสจะเจอกับทางเมสซุนกุลจากอิหร่านหรือว่าแบงค์ออฟเบรุสจากเลบานอน
ก็มีความเป็นไปได้แล้วก็ในรอบรองมีสิทธิ์เจอกับทางนาโกย่าโอเชียนนะครับจากญี่ปุ่น
ซึ่งต้องวางแผนนะครับเตรียมทีมให้มีความพร้อมมากที่สุด
เพื่อเดินหน้าสู่เป้าหมายคือเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้เป็นอย่างน้อยครับ